ไปร้านชาที่หาดใหญ่กันหน่อย

เจ้าของร้านเขาบอกว่าโอ๊ยหัวขโมยเนี่ยขโมยไปหมดเลย
แม้กระทั่งร่มใหญ่หน้าร้านยังขโมย
ดังนั้นเขาก็เลยบอกว่าไม่ไหวแล้ว

เดี๋ยวคุณผู้ชมดูว่าวิธีการนี้คือยังไงนะคะ
ไปที่ร้านนี้ก่อนที่ร้านชาจับใจ
อยู่หัวมุมถนนจันวิโรธเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ค่ะ
เป็นร้านของนางพิไลวันผลภูลวัยห้าสิบเจ็ดปี

ถ้าเกิดใครจะไปซื้อชาเนี่ยบอกว่าเนี่ยไปซื้อชากับยายปุ๊

ก็ดูเป็นร้านขายปกติใช่ไหมพี่ทิเป้ ครับ ครับ

ถ้าเกิดมันปกติจะไม่เป็นข่าวค่ะ
ยายปุ๊ลองปิดดูปิดผ้าใบมาให้ดู
ฝาประตูหน้าร้าน
นี่เห็นไหมไม่ใช่เมนูชานะว่าอะไรเท่าไหร่นะคะ
เดี๋ยวดู เออเป็นการเขียนคำสาบแช่งสารพัดเลย

ร่มใหญ่หน้าร้านมันหายไป
คุณผู้ชมอ่านเอาเองนะให้เมียมีชู้ให้แม่มีอะไรนะ
นี่แหละเอาง่ายคืออ่านเอาเอง

เพราะว่าแต่ละคำเนี่ยเผ็ดร้อนทั้งนั้นเลย
เป็นการสาบแช่งด่าทอ
ให้ชีวิตไม่มีเรื่องดีเข้ามาเอาอย่างนี้ละกัน
แล้วมีการทิ้งท้ายเอาไว้ด้วยนะ
ทิ้งท้ายตอนคำสาบแช่งบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้แช่งใหม่

นี่แหละยายปุ๊บอกว่ามันแค้นอะ
แค้นแม้กระทั่งร่มเก่าเนี่ยยังขโมยเอาไปอีก
จะซื้ออันใหม่ยายก็ไม่ค่อยมีเงิน

ดร้อย ต้องขายชาตั้งกี่แก้วกว่าจะได้ร่มใหญ่อันนึง
ดังนั้นยายปุ๊ก็เลยบอกว่าหัวขโมย
ถ้าดูข่าวเช้าไทยรัฐอยู่ตอนนี้
เอามาคืนเลยนะรู้เลยว่าหัวขโมยเนี่ย

ก็เลยเขียนคำสาบแช่งเอาไว้แบบนี้
แล้วยายปุ๊บอกอีกด้วยบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่สำนึก
ไม่เอามาคืนนะเดี๋ยวจะขอให้คำสาปแช่งทั้งหมดเป็นจริง
โอ้โห ทุกชาวบ้านโดยแท้นะครับ

ใช่ฮะแต่เรื่องนี้มันก็สะท้อนการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วย
ในการที่จะตามติดคนร้ายนะครับให้กับชาวบ้านเนี่ยนะครับ